กระสือมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดผีโพงมันจะเป็นแสงที่ติดอยู่

ภาคภูมิจะเล่าไหม แล้วเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงรู้ไหม
เขาเลี้ยงคือเขาจะเอาตับตลับยาหม่องเนี่ย
เอามาแล้วก็เปิดออกเสร็จปุ๊บเป็นตลับเสร็จ
ข้างในเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นนอนขาว

เขาจะบริกรรมคาถาแล้วไอ้เจ้าหนอนหรือไอ้พวกอย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นเหมือนเป็นน้ำมัน

ก็คือป้องกันตัวหรืออะไรอย่างนี้

พอถ้าเขาออกมาก็จะไปกินกบกินเขียดกินอย่างเงี้ย

ของของคนชาวชาวจังหวัดอะไรพี่?
อันนี้รู้สึกว่าที่สุรินทร์ เขาเจอ สุรินทร์เกิดขึ้น
ที่อำเภออะไรนะรู้สตึกเนอะ

เอาแองจี้กูไม่ได้เป็นผีโพงนี่ก็พอกัน

จะลอยอย่างนี้นะ ก็นางอ่านข่าวมา
แล้วก็จะแป๊บอย่างเงี้แป๊บแต่มันไม่ใช่ดับอย่างงี้นะไม่ใช่กระสือไง

มันกิน มันกินไม่อิ่ม ลืมให้มันกิน แล้วมันออกมาจากตลับได้ไงเนาะ บางคนเขาบอกว่าเออเขาบอก หรือไม่ก็คนที่เลี้ยงอะ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมันมัน มันจะดันตลับออกมา คุณแม่ อยากรู้เลยว่าออก จากตลับแล้วยังไง อ๋อถ้ามันไม่มันหิวมันจะดันตลับออกมา
เขาว่างั้นจะดับดันฝาฝาตลับออกมาอืมคือมันก็ออกมาเองได้
เออเขาว่างั้น อืมแต่ถ้าจะถามว่ามันดันด้วยมือหรือมันแขนอะไรผมตอบไม่ได้เพราะอันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ต้องดูแลเขาดี
ฉันมีสติพอคงไม่ถามคำถามอย่างนั้น อ๋อถ้าเป็นผม